ซึ่งก็เป็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวของประสบกรณิกรที่หลั่งไหล
มาถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
นายวรนันท์ชัชวาลทิพากรศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปี สองพันห้า
เปิดเผยนะครับว่าได้รับมอบหมายจากกระทรวงวัฒนธรรม
ให้ดำเนินการรวบรวมภาพถ่ายที่คนไทยทั้งแผ่นดิน เดินทางมาน้อมถวายบังคมและแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อจัดทำเป็นหนังสือภาพบันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทย
ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับจะถูกนำไปเก็บไว้ที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
สำหรับการเก็บรวบรวมภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ก็คือกลุ่มช่างภาพทั่วประเทศ
รวม สามร้อย คน จะรวบรวมภาพจัดพิมพ์เป็นหนังสือสารคดี ทะทรงสถิตในดวงใจไทยทุกคน
และสำหรับประชาชนทั่วไปจะพิมพ์เป็นหนังสือจดหมายเหตุฉบับประชาชน
พวกนี้ที่เขาส่งมาเนี่ยเราจะไม่ให้ช่างภาพไปแก้ไขสี หรือว่าเติมแต่ง คือให้เขาตั้งไฟล์เดิมๆไว้นะก็
ในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งวันเดือนปีเวลาที่ถ่าย เราให้เขาระบุสถานที่ออกมาด้วย
ช่างภาพและประชาชนที่สนใจส่งภาพถ่ายประวัติศาสตร์นะครับ สามารถส่งมาได้ที่ Facebook กระทรวงวัฒนธรรม
แล้วก็จะใช้เวลารวบรวมภาพ หนึ่ง ปีครับ